อยากพาคุณผู้ชมไปดูงานสัมมนาดีๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหน่อยค่ะ
นั่นก็คืองานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ

โดยได้รับเกียรติจากดรเกรดทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการ

เป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ

มีคุณอานันต์พันนึกผู้ช่วยเลขาธิการ

คุณเอกชัยเลิศวิบุญลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์

คุณมานิดสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
และบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

สำหรับงานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบ
จัดขึ้นภายใต้หัวข้อประวัติศาสตร์เพื่อการพัฒนาชาติ

เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ยกระดับคุณภาพสถานศึกษาเพิ่มภูมิความรู้
ทั้งด่านวิชาการการบริหารจัดการ
การมีส่วนร่วมของโรงเรียนครูกรรมการสถานศึกษาเครือข่ายต่าง

เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารแล้วก็พัฒนาโรงเรียน
ให้มีความเข้มแข็งควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณลักษณะ
ของผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในการทำหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยคุณมานิตสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
บอกว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง๑๑๑โรงเรียน
ก่อตั้งขึ้นโดยคุณกัมพลวัชรพลผู้ล่วงลับ
เมื่อครั้งที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ปัจจุบันนี้นะคุณผู้ชมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
มีนักเรียนผลิต บุคลากรออกไปเนี่ยนะคะมีนักเรียนทั้งหมด สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน
มีผู้บริหารแล้วก็ครูผู้สอน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน
มูลนิธิไทยรัฐเป็นผู้อุปการะดูแล
เพื่อให้เป็นการเติมเต็มในสิ่งที่ขาดแคลน
ให้โอกาสกับเยาวชนในถิ่นธุรกันดาล
แล้วก็เป็นการตอบแทนประชาชนที่อุดหนุนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ